ศกาลปีใหม่ เนาะ ใช่ ตั้งแต่คริสต์มาสมาแล้ว

โอเคฮะขอจะไปดูที่ถนนมิตรภาพ กมที่สี่สิบสองถึงสี่สิบ ถนนครับถนน
รถก็เริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยนะฮะบางจุดเนี่ยต้องยอมรับเราขอตัดภาพไปสักนิดนึง
บางจุดเคลื่อนตัวช้าและอีกจุดหนึ่งคือจุดเลี่ยงเมือง
กิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยใต้สะพานต่างระดับที่เขาใหญ่ปากช่องนี่
ตอนนี้รถเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับอย่างที่บอกกันเจ้าหน้าที่อาสาจราจรเนี่ย
เขาออกบริการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วล่ะฮะ
อันนี้คือช่วงประมาณสักก่อนเที่ยง ฮะ ก่อนหมายความห้าโมงเย็น คือคือเวลานี้นั่นแหละ
ก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ย หลายหลายคนวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นที่จุดที่รถติดที่สุด ถูก ก็ออกจากสระบุรีไปโคราช
เขาจะแยกกันระหว่างอีสานกับเหนือถูกต้องไหมฮะ ใช่ค่ะ
เหนือก็รถติดนั่นแหละแต่เขาบอกอีสานเนี่ยเนี่ยนี่นี่คืออีสานเลย
อันนี้น่าจะเป็นภาพที่ใกล้ๆห้าโมงแล้วหรือยัง
ถูกต้องฮะอันนี้คือก็ปริมาณรถก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่ตอนนี้เขามีการตัดเส้นทางหลายเส้นเหมือนกัน
เลี่ยงเมืองเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยก็มีการเปิดบริการหลายเส้นทางเหมือนกันนะฮะ
โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมถึงสี่มีนาคมเนี่ย
เขาจะมีการตั้งจุดบริการในช่วงขาขึ้นภาคอีสานนะครับ
หน้าปั๊มปอตทเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกเป็นจุดพักรถ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเหนื่อยคุณอยากจะพักคุณแบบจุดพักรถมีนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้กรมทางหลวงได้เปิดมอเตอร์เวย์ให้รถวิ่งตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะ
แล้วก็วันที่หนึ่งถึงสี่มกราคมทั้งขาไปขากลับ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะฮะผู้บัญชา
การตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเจ็ดวันอันตรายเราเริ่มนับกันแล้วนะฮะ
วันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบแล้วก็ขากลับคือสามถึงสี่มกราคมเนี่ย
ขอเน้นย้ำให้ตำรวจดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้เกิดความคล่องตัวลดอุบัติเหตุนะครับเออ
แล้วก็เรียกได้ว่าอย่างที่ต้องตรวจอย่างเข้มข้นอะ ใช่
เมาใหม่ครับเหนื่อยคุณพักสักนิดนึงไหม
เห็นบอกมีการนวดนะ อ่ามีนวดด้วยมีการเติมพลังให้สดชื่น อืมอืม
วันนี้นะครับก็เขาบอกว่าเจ็ดวันอันตรายเนี่ยสิ่งหนึ่ง ขออนุญาตและการใช้ช่องทางพิเศษโดยเฉพาะเส้นทางอีสานมอเตอร์เวย์
ยังเปิดปกตินะฮะช่วงสายบางปะอินนครราชศรีมาขาออก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยขาเข้าก็หนึ่งถึงสี่เนี่ยตอนนี้เปิดอยู่
เพราะว่าตอนนี้สักพักนึงว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ มันไม่เสร็จสมบูรณ์ใช้ได้แค่ส่วนหนึ่งเหมือนเอาง่ายๆเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา เราก็ยังไม่เปิดฟูลแบบบริการแบบเต็มรูปแบบ แต่ก็เปิดส่วนหนึ่ง อ่า ค่ะ ค่ะ
คาดว่าจะมีรถยนต์เนี่ยเดินทางเข้าออกไม่ต่ำกว่า เจ็ดจุดสาม ล้าน เจ็ดล้านสามแสนคันนะฮะ เจ็ดล้าน โอ้โห
หลายเส้นทางพอสมควรปีเนี้ย ค่ะก็ต้องเดินทางกันอย่างอย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ

เขาบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยมีอะไรที่เกิดขึ้นณจุดนั้นเนี่ยมากมายเลยทีเดียว
จริงมีกิจกรรมมากมายแบบว่าเขาบอกพักสักนิดอย่างถ้ารถติดมากอะพักสักนิด
คุณไปเขาใหญ่ครับกี่ชั่วโมงอะกัญชัย
ธรรมดาไปเหรอฮะที่ไปกันก็ประมาณสองชั่วโมงนิด
เนาะแต่เขาบอกช่วงนี้ให้เผื่อเวลาสักสองชั่วโมง
อันนี้ต้องมีประมาณแบบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ
ตอนนี้เหรอ ผมว่านะถ้าเกิดไปแบบในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย
เขาบอกสองวันนี้วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ย
เป็นวันที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดของการรถติดแล้ว
เพราะว่าวันนี้พฤหัสและพรุ่งนี้ก็ศุกร์คือใช่เลยล่ะ

ไม่หยุดเลย ทำทุกวันเลย เหมือนกันเด้อ ใช่ ดีค่ะ คุณก็ไม่ได้หยุดใช่ไหม อัดเทป

เด็กมันประท้วงถ้าเด็กมันไม่ประท้วงก็จะทำต่อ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

แล้วก็แนวชายฝั่งโดยช่วงเช้านะครับไปพบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนะครับซึ่งเรือเรือหลวงตาปีเนี่ยได้เก็บกู้ร่างนำส่ง
นิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการ
ตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันตัวบุคคลนะครับเบื้องต้นก็มี
หลักฐานบ่งชี้นะครับบอกว่าเชื่อว่าเป็นกำลังพล นะครับ อืม
เป็นกำลังพลของกองทัพเรือ รวมถึงจะมีการเคลื่อนย้ายร่าง
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบนายนะครับไปยังชาปนสถานกอง
เรือสัตหีบเพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับโดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือตลอดจนกำลังพลกองทัพเรือนะครับ
ในพื้นที่สัตหีบร่วมกันรับร่างณสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ
ส่วนกรณีที่มีสื่อสังคมออนไลน์นำเสนอข่าวและวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
กรณีของเรือหลวงสุโขทัยอับปางยืนยันครับว่าปัจจุบันนั้นกองทัพเรือได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆนั้นได้มีการเร่งดำเนินการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาสาเหตุ
ซึ่งจะเป็นไปตามกระบวนการแล้วก็ตามขั้นตอนปัจจุบันนั้นเริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับ
และจะมีการสรุปผลนำเรียนผู้บังคับบัญชาตามลำดับตลอดจนเปิดเผยให้ประชาชนนั้นได้รับทราบด้วยนะฮะ
ทั้งนี้กองทัพเรือเนี่ยขอบคุณสื่อสังคมออนไลน์นะครับที่ให้ความสนใจประเด็นต่างๆของกองทัพเรือ
แล้วก็ยังคงยืนยันครับว่ากองทัพเรือนั้นจะดำเนินการอย่างเร่งด่วน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานขึ้นมาบอกว่าภายหลังจากการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะครับ
พลเรือโทพิชัยได้รับรายงานทางโทรศัพท์และได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่ามีการพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
บริเวณเกาะง่ำใหญ่นะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ทำให้ตอนนี้นะครับมียอดผู้สูญหายคงเหลือทั้งหมดเนี่ยนะครับ
หกนายนะฮะ ใช่ไหมหกนายนะตอนนี้ใช่ไหม
ตอนแล้วก็ล่าสุดก่อนเข้ารายการพบอีกหนึ่ง อ๋อก่อนเข้ารายการพบอีกหนึ่ง
แสดงนี่ข่าวเนี่ยไม่ได้อัปเดตนะครับนี่มาแล้วนะอ้าวเชิญ
ล่าสุดเนี่ยพลเรือเอกปกครองเขาเปิดเผยว่าณตอนนี้ได้รับรายงานว่าสามารถเก็บกู้ผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนฮะ
หนึ่งนายนะฮะ โดยร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นทหารเรือ
จะเป็นรอยสักหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องเหมือนเดิมต้องไปรอตรวจเอกลักษณ์
ไม่พิสูจน์อัตลักษณ์อัตลักษณ์อัตลักษณ์
ไปพิสูจน์อัตลักษณ์ว่าว่าเป็นยังไง
นะครับเพื่อยืนยันตัวตนกับทั้งหมด
ตอนนี้เท่ากับเราต้องหาอีกห้าคน
ซึ่งก็ได้แต่ส่งกำลังใจว่า ขอให้เจออะ
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะนี่

แต่ก็คลื่นลมก็ค่อนข้างสงบลงเรื่อยๆนะคะ

แต่ยังไงที่เหลือก็ขอให้มีปฏิหารนะครับ ใช่
ขอให้เจอแล้วก็ขอให้มีปฏิหารนะครับ
อยากให้มีผู้รอดชีวิต
เพราะว่านี่เข้าสู่วันที่สิบแล้วนะวันนี้วันที่สิบแล้ว

ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำทุกรูปแบบแล้วล่ะ
ในการระดมค้นหาร่างผู้สูญหายเนี่ยพี่หนุ่ม
ดำน้ำลงใต้ทะเลเพื่อสำรวจหาร่าง
ประกอบกับการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือกำลังพลนะฮะ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ย ก็มีการลาดตระเวน
อย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้มันจะต้องมีทั้งบนบนน้ำแล้วก็ในทะเลเลยล่ะ
มีพื้นที่ลาดตะเวนตามแผนเนี่ยฮะนอกจากการลาดตะเวนบนพื้นน้ำ
แล้วก็พื้นที่ตามแนวชายฝั่งแล้วเนี่ย
ในวันนี้เรือหลวงบางรจันทร์ได้ทำการกำหนดตำบล
คือตำบลที่อยู่ใต้บริเวณใต้น้ำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ติดตั้งทุ่นลอยบริเวณเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
ที่เคยได้ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ภายหลังเนี่ยพบว่าเฮ้ยหลุด หลุดหลุดหายไปจากการทำประมงพี่หนุ่ม
อืมนะฮะแล้วก็ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอ่อชุดถอดทำลายนะฮะเรือหลวงสุโขทัย
บริเวณเหนือดาดฟ้าหลักเนี่ยโดยมีเรือหลวงราวีเป็นฐานปฏิบัติการ
ซึ่งจากการสำรวจแล้วก็ค้นหาเนี่ยตอนนี้
เขาก็คาดว่าเขาตั้งสมมติฐานอีกหนึ่งสมมติฐานว่า
หรือร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยยังอยู่ในเรือ

จะลงไปกับเรือ จมไปกับเรืออืม ลงไปกับเรือ อืมแต่ก็ต้องเก็บรายละเอียดล่ะนะคะ
ต้องลงไปตรวจล่ะ เขาก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมก็ต้องไปตรวจ
ตอนนี้ก็คือกำลังหาวิธีว่าจะเข้าไปตรวจในเรือซึ่งอย่างที่รู้ว่าตอนนี้
เรือจมลงไปแล้ว ก็ต้องใช้ทุกวิถีทางเหมือนกันว่า เป็นไปได้ไหมว่า ค่ะ
เขายังไม่ออกจากเรือในตอนที่เรือจมเรืออับปางลงไปปราง
อะไรอย่างเงี้นะฮะเขาบอกว่าต้องใช้ไปตรวจเหมือนกันว่า
มันก็เป็นอีกสมมติฐานหนึ่งที่เขาจะต้องดูกันอยู่แต่เราก็ทุกคนก็
ได้แต่ส่งกำลังใจไปนะฮะ อีกหนึ่งข่าวที่ค่อนข้างจะเด็ดเหมือนกัน ใช่
ยี่สิบสองวันกับมิ่งขวัญแสงสุวรรณอืมคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ย
อืมไปสมัครพักพลังประชารัฐใช่ตอนนั้นบอกโอ้โห
มีการแถลงข่าวต้อนรับคุณมิ่งขวัญอย่างดี จะเป็นแคนดิเดตนายกแล้วตอนนั้นมีแคนดิเดตว่าจะเป็นนายก
รวมไทยสร้างชาติเป็นคาดิเดตหนึ่งเดียว ขนาดเดียวกัน ค่ะ
เอ้าคนก็เลยถาม มิ่งขวัญแสงสุวรรณไปไหนอะ แล้วยังไงกัน
หรืออะไรแล้วเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะ รู้ก่อนฮะ
เอามีแขกมาเยี่ยมรายการค่ะทางชายหนุ่มทางนู้นเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ขอบคุณมะนาวเป็นแฟนคลับรายการคุณนะ เช่นกันครับขอบคุณมาก
โดนดึงไว้ โดนดึงเอาไว้ คุณอุ๋ยจะย้ายช่องใช่ไหมอ๋อ

เคอ๋อผมเห็น ช่องไปไหนหรือเปล่า ไม่ไป
ย้ายบ้านมาอยู่นี่ด้วย
ต่อจากเราก็วันหลังมาจัดข่าวใส่ไข่บ้างนะฮะ ขอบพระคุณมากได้ครับ
วันกับมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ฮะเดี๋ยวให้คุณหนุ่มเล่าก่อน ไหนมาเล่าต่อเลยค่ะ
แสงสุวรรณคือคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
เปิดตัวจากตอนแรกเป็นเขาอยู่ของเขาคือพักเศรษฐกิจไทย
ถูกต้องไหมฮะ เศรษฐกิจไทยแล้วก็ตลอดระยะเวลาสามปีกว่า ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาทำหน้าที่เอกเทศนะฮะไม่สังกัดพักไหนแต่ก็โอเคละ
ไม่มีการขับไล่ออกจากพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เหมือนกับอยู่ฝ่ายค้านมาตลอด
อืม แล้วก็ตอนที่เขาเนี่ยเป็นคันดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าพัก เขาเป็นหัวหน้าพรรค จนในที่สุด เมื่อยี่สิบสองวันที่แล้ว
คุณมิ่งขวัญไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ เป็นการเปิดตัวโดยการบอกตัวเองเนี่ย
น่าจะเป็นในหนึ่งในคันดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐอย่างที่เรารู้กันว่า
พลังประชารัฐเนี่ยเขาประกาศอย่างชัดเจนว่า
คันดิเดตนายกของเขาคือพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะฮะแล้วก็มีข่าวว่าเอาละ
คุณมิ่งขวัญเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในคาดิเดตนายกเพราะคาดิเดตนายกเนี่ย
หนึ่งพักเนี่ยสามารถมีได้สามคน สามารถมีได้สามคน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานนะฮะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐเราเนี่ย
รายงานเลยว่า นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณที่เพิ่งเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
และว่าที่คาดิเดตนายกเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าได้เดินทางไปที่กกต เพื่อที่ทำหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้วฮะ
หลังจากยี่สิบสองวันผ่านไป เขาก็บอกว่าสาเหตุจากการโบกมือลาของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็คือพลเอกประวิทย์เนี่ยเกิดกระแสการต่อต้าน
เขาบอก เกิดกระแสการต่อต้านจากบรรดากรรมาธิการพรรคแล้วก็สสในพรรคเนี่ยจากในพรรค
เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ดีเนี่ยเขาก็งงกันก็คือเสนอตัวเป็นคาดิเดตนายก
อืมเขาก็งงกัน ถูกนะฮะเขาก็เลยงงกัน ก็งงกันตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ
ก็เลยบอกว่าตอนนี้สรุปแล้วยี่สิบสองวัน ถ้าเป็นข่าวเป็นจริงนะฮะ
แต่ตอนนี้คือทางไทยรัฐอินสตาแกรมก็ได้ลงแล้ว
ไม่ถึงเดือนมิ่งขวัญเตรียมยื่นลาออกพลังประชารัฐ
คาดขัดแย้งปมคาดิเดตนายกเนี่ยนะฮะ คุณหนุ่มจะเล่าก่อนไหม
หรือจะให้ไปเปิดเกี่ยวกับฉายาสภาเลย เปิดเลยนะฮะ เอาเปิดเลยเปิดเลย
จะได้จบเรื่องการเมืองไปเลยทีเดียว โอเคขณะเดียวกันวันนี้
เขามีการตั้งฉายาสำหรับนายกไปแล้วอย่างที่บอกว่าเออแปด
หน้ากากคนดี นายกก็ นายกแปดเปื้อน ครับ แปดเปื้อน อืม
รองรอก็คือได้มีโอกาสได้ไปเป็นรองไปเป็นรองไปเป็นนายกมาแล้ว
เนี่ยนะครับวันนี้เป็นประเพณีของทุกยุคทุกสมัย
นะฮะที่ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาเนี่ยร่วมกันตั้งฉายาสะท้อน
การทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ได้ฉายานี้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
วันนี้ทั้งสภาก่อน สามวันหนีสี่วันล่ม เพราะว่าน่าจะเป็นสภาที่ล่มบ่อย ค่ะ คือรัฐบาล
เนื่องจากการประชุมของสสตลอดปีเนี่ยนะครับประสบแต่ปัญหาสภาล่มซ้ำซากเลยล่ะ
เขาบอกเป็นสภาที่ล่มซ้ำซากจริง
ขนาดเดียวกัน วุฒิสภา ได้รับฉายาตราปอ ทำไมครับ อุ้ย คือ
อะไรตาปอ ก็ตราแล้วก็ปอปะ
ปปา เพราะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยสวยังคงทำหน้าที่รักษามรดกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เราคิดถึงรักษาความสงบแห่งชาติเราคิดถึงอะไรฮะคอสชนะครับ
แล้วก็ในการลงมติพิจารณาเรื่องสำคัญในแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่มีแตกแถวเลย
คือรู้เลยคือไม่มีการแตกแถวเพื่อประโยชน์ของสองปอคือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูล
ก็เลยกลายเป็น ตราปอประยุทธ์ประวิทย์ไงฮะ
ขณะเดียวกันกลับมาที่ประธานสภาผู้แทนรัศดรคุณชวนหลีกภัย

จากที่เคยได้รับความเคารพแล้วก็เชื่อฟังจาก
แล้วก็สอสอรุ่นน้องทุกคนให้ความเคารพหมดเลยและที่สำคัญเนี่ย
สามารถยุติข้อขัดแย้งต่างได้แต่ในปีนี้
โอ้โหสองสองปีแรกคุณชวน top form มาก
ครับแต่หลังนี่โอ้โหกลับตรงกันข้าม

ไม่ได้รับการยอมรับ วันดีคืนดีถูก
สอสอในสภาท้าทายด้วยจนหลายครั้งเนี่ย
กลายเป็นคู่ขัดแย้งซะเองด้วยซ้ำไป นะฮะ ครับ
นั่นก็คือประธานสภาผู้แทนรัศดร

นายพรเพชรวิชิตชนลชัยนะฮะ
ได้รับฉายาพรเพชรพักก่อน

การทำหน้าที่ควบคุมการประชุมของ
นายพรเพชรตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย

ทุกครั้งที่มีการประชุมร่วมคือสสวร่วมกันเนี่ย
ก็ถูกทักทวงฮะจนบางครั้งเนี่ยได้แสดงความรู้สึกไม่พอใจ
สีหน้าแล้วก็ไม่สามารถควบคุมการประชุมร่วมรัฐสภา
ให้เดินหน้าได้อย่างราบรื่นนะฮะจึงทำให้เกิดคำถามว่า
นายพรเพชรน่ะควรพักก่อนหรือเปล่า อีกหนึ่งคน อืม
หัวหน้าพักเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ฉายาคือ
ผู้นำเขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะฮะต้องยอมรับคุณชลนานศรีแก้วเนี่ย
แต่มีงองูมาเสริม หมองชนละนานแม้นายชนละนานเนี่ย หมอง
จะมีความโดดเด่นในการทำหน้าที่ฮะจนได้รับว่าฉายาดาวเด่นประจำปีที่แล้วเลยนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เมื่อดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
แล้วก็ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย เมื่อเป็นผู้นำฝ่ายค้านกลับหมองลง
เขาบอกกลับหมองลงส่วนดาวเด่นปกติเขาจะมีการจัดตั้งว่าใครเป็นดาวเด่นในสภาคือ
เป็นสอสอแบบว่าที่สปอร์ตไลท์ส่องถึงเนี่ย ปีนี้ปรากฏว่า ไม่มีผู้ใดเหมาะสมเลย
ครับ อืม ไม่มีผู้ใดเหมาะสมเลย ไม่มีคนไหนโดดเด่นเพียงพอที่จะรับตำแหน่งดังกล่าวเลย
ค่ะต่อไปดาวดับเหรอคุณหนุ่ม ดาวดับ มงคลกิจ สุขสินธารานนท์ ใครอะ อุ้ย
เออใช่วันนี้คุณมงคลกิจเขาก็ออกมาขอบคุณนะ เขาขอบคุณ เขาออกขอบคุณไหม
เขาลงสื่อบอกเขาลงเฟซบุ๊คเขาบอกเขาขอบคุณ ฮะเขาบอกว่าเต้เต้มงคลกิจเนี่ย
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักไทยศรีวิรัยเนี่ย ตอนนี้เขาบอกดาวดับ
สังเกตว่าทุกคดี มงคลกิจลงไปหมด คดีที่แบบว่าดังดังเนี่ย
จะมีสอสอมงคลกิจนะเขาก็บอกเขาก็ทำประโยชน์เยอะนะ
อย่าหาว่าเขาเป็นแบบว่าสอสอปฏิเสธนะแต่วันนี้นักข่าวก็บอก
เอาละดาวดับ ดาวดับ เราก็ต้องมาดูเลือกตั้งข้างหน้า
ว่ามงคลกิจจะได้เดินเข้าสภาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันนะ
วาทะแห่งปีเนี่ยวาทะแห่งปีนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนจำกัน ได้ คือ
เกี่ยวกับว่าพลเอกประวิทย์อืมเรื่องการปฏิวัติ วันนั้นน่ะ
การที่รู้สึกจะเป็นศึกซักฟอก ผมไม่ได้รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับการปฏิวัติ
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นี่คนปัดจำได้ไหมล่ะ อืม
เราไปดูคลิปนั้นกันฮะ ไม่มีคลิปอีกแล้วทำไมอะนะฮะ
คือเขาบอกว่าเรื่องปฏิวัติเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับผม
นี่ครับคนปฏิวัติแล้วพลเอกประวิตรก็ชี้มือไปที่ พลเอกประยุทธ์นายก
นายกเนี่ยนะครับนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกคนเดียวเลย นะ
ปรากฏว่านายกก็ยกมือรับด้วยแล้วก็ ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มแบบตกใจด้วย นะเอ้าแล้วก็ยิ้มยิ้มใช่ จำภาพ นั้นได้
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์แห่งปีก็คือเก็บเกมพลิกสูตรหารร้อย
หารห้าร้อยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นมีพักเล็กเนี่ย
ค่อนข้างเยอะถูกต้องไหมฮะเพื่อที่จะมีตำแหน่งปาร์ตี้ลิสต์พักเล็ก
ได้เปรียบพักใหญ่ ปรากฏว่าคราวนี้มาการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงในปีหน้า
ไม่ใช่หารห้าร้อยแล้ว ปัญหาหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นโอกาสที่พรรคใหญ่จะเข้ามา หนึ่งร้อย
ก็จะมีโอกาสพอสมควร ก็ต้องติดตามกันต่อไป คู่กัดแห่งปี ค่ะ อืม
รังสิมันโรมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่กัดแห่งปีเลยนะฮะก็มีหลายหลายครั้งที่ในสภาเนี่ย
นี่แหละคู่กัดแห่งปีฮะเนาะ อันนี้ก็คือฉายาสภาปีหกห้า อืมอืม
โอเค ก็มีดาวดับดาวเด่นวาทะเด็ดมีหมดแล้วนะฮะ ครับผม
เอาไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นเอ่อ
เรื่องใหญ่ในแวดวงข้าราชการทีเดียวนะครับเรื่องราวของอธิบดีนะฮะ
เป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งทางอธิบดีเนี่ยนะฮะ
ก็คือไปถูกตรวจสอบอืมนะคือไม่รู้ตรวจสอบได้หรือเปล่าไม่รู้
คือเหมือนถูกล่อซื้อเลยล่ะ เนี่ยนะฮะ ก็คือทางคุณ รัชดานะครับ
ก็ยื่นขอประกันตัวไปแล้วนะฮะคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีตำรวจนะฮะ
ทางปปสปปปปต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
เขาก็เดินทางไปนะฮะไปมอบกระเช้านะครับ
ให้กับทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยแหละครับ

เป็นเป็นซองใส่ไปในนั้นแนบไปแล้วก็จับก่อน
พอจับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยมีการขอตรวจสอบนะฮะ
ขอตรวจสอบบอกว่าเนี่ยขอเปิดลิ้นชักโต๊ะหน่อยได้ไหม

อ่าเราดูภาพเนี่ยอ่าดูเปิดเปิดเปิดดูเปิดดูเปิดเสียงด้วยอะ ไอ้น้ำเปิดเสียงไหม

ถึงนั่งเล่นแล้วก็ มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเปิดได้ทำไมแก
ไม่มีไม่มีไม่ไอ้

นี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็พยายามเจรจานะครับ
ต่อลองบอกว่ายังไงเนี่ยขอเปิดหน่อยได้ไหม
ปรากฏว่าทาง ท่านอธิบดีรัชดาเนี่ยนะครับก็ บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดได้ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู
ปรากฏตำรวจก็บอกเลยว่าถ้าท่านไม่เปิดผมเปิดเอง
ทางฝั่งของอธิบดีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอดูหน่อยได้ว่ามีหมายไหม
ตำรวจบอกเลยบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีหมายครับเพราะนี่ถือเป็นเหตุซึ่งหน้าเลย
หลังจากนั้นนะครับเปิดขึ้นมาปรากฏไปเจอซองเงินแล้วมีการค้นต่อเนื่องนะฮะ
ก็ไปเจอกระเป๋าเป้ไปเจอต่างนานาสรุปเอาเงินออกมาเจอเนี่ยนะ
ที่นับได้เนี่ยประมาณเกือบเกือบห้าล้านบาทนะฮะแล้วแต่ละปึกแต่แต่ละแต่ละจุดเนี่ยนะฮะ
ก็มีเป็นเหมือนแบบโหยเป็นกระดาษเขียนเป็นเป็นเดือนอยู่ เขียนเป็นเดือน อืม
เป็นรายเดือนว่าเออค่าเดือนนู่นนี่นั่นต่างนานานอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ
ก็แน่นอนฮะว่า ก็ทาง ท่านอธิบดีเนี่ยก็ถูกร้องมานะถูกร้องมาบอกว่า
มีการไปเหมือนแบบรับเงินในการโยกย้ายตำแหน่งหรือรักษาตำแหน่ง อ่า
ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะโยกย้ายไปที่จุดไหนอะไรยังไงต้องเสียตังค์ต้องจ่ายเงิน
หรือว่าถ้าใครก็ตามแต่ต้องการจะอยู่ตรงที่เดิมไม่อยากไปไหน ก็จ่ายตังค์ ก็จ่ายตังค์
เนี่ยฮะ สุดท้าย เนี่ยก็เลย ล็อกได้แบบนี้คุณผู้ชมครับ จึงเป็นที่มาของห้าล้านอืม
ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะ
หลังจากสอบปากคำทางคุณรัชดาสุริยกุลนายุทธยานะครับ
ท่านก็เป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งอธิบดีรัชดานะครับ
ก็ยื่นประกันตัวไปโดยวางเงินสดทั้งหมดสี่แสนบาทเป็นหลักทรัพย
ไปการค้ำประกันไว้นะครับก่อนที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
มีการพิจารณาแล้วเห็นว่า คุณรัชดาเองเนี่ยหรืออธิบดีรัชดาเองเนี่ยนะฮะ
ก็คือเป็นบุคคลที่เรียกว่าทำงานอยู่ในวงราชการระดับสูง
มีตำแหน่งหน้าที่การงานมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีนี่นะฮะปปก็เปิดเผยเนี่ย
ระบุชื่อบุคคลแล้วก็หน่วยงานด้วย อืม เห็นไหมบุคคลว่าใครเท่าไหร่ยังไง
เดือนไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างต่างนานาเนี่ยนะครับคือเรื่องนี้นะครับ
ทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะฮะผู้บังคับการ
กองคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

บอกว่าจากการตรวจสอบนายรัชดาเนี่ยนะครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องประเด็นทุจริตเรียกรับสินบนโยกย้ายตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่ง
ก็พบว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะจะทำหนังสือออกหมายเรียกเชิญตัวหัวหน้าหน่วยสังกัด
ในสงกัดนานที่อยู่ในกรมอุทยานนะครับที่ปรากฏรายชื่อตามซองเงินต่างๆนานาเนี่ย
แล้วก็เรียกเข้ามาพูดคุยเรียกมาตรวจสอบนะฮะว่าจะเอายังไงถ้ามีความผิด
สมมุติถ้าผิดจริง แล้วคุณจะให้ความร่วมมือไหมถ้าให้เดี๋ยวกันไว้เป็นพยาน
แต่ถ้าไม่ร่วมมือ ก็สุดท้ายก็โดนด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีความผิดทั้งผู้รับและผู้ให้
ผู้รับด้วยแล้วก็ผู้ให้ด้วย อ่า แล้วเขาจะยอมรับไหมล่ะเนี่ย
ใช่ เนี่ยครับก็คือสำหรับกลุ่มบุคคลนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่ปรากฏรายชื่ออยู่ในซองเงินต่างๆเนี่ยนะครับ อืม
ก็จะถูกเชิญตัวเนี่ยนะมาให้ปากคำเกือบยี่สิบรายนะ จากการตรวจสอบซองเงินต่างๆก็พบว่าตัวเลขยอดเงินภายในซองแล้วก็แต่ละซองเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันไป
บางซองเนี่ยมีมากถึงเท่าไหร่รู้ไหมมดดำ

เท่าไหร่คะ หนึ่งซองเท่านั้น ล้านหก

ซองเนี่ยเป็นยอดเงินเพียงหลักหมื่นแต่มีเศษปลีกย่อย
หลักร้อยไม่ใช่ตัวเลขกลมๆสอดคล้องกับข้อมูลพยานหลักฐาน
ที่เชื่อว่ามีการเรียกรับเงินอัตราส่วนแบ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
จากงบประมาณที่ได้รับมานะฮะ จึงทำให้ยอดเงินเนี่ยมัน
จะมีแบบคือบางบางอันก็รับสิบสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยสามสิบ
เขาบอกมีการจัดสรรงบอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะเก็บ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคุณหนุ่ม อ่าก็มี แล้วแต่ว่าเขาจะแบบเอ่อเก็บแบบไหน เขาก็บอกว่าตอนนี้ที่เขาเช็คกันมาก็คือมีการเอออย่างเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะเก็บ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากหมวด
งบดำเนินการค่าใช้สอยหน่วยป้องกันไฟป่าเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
หมวดงบดำเนินงานค่าใช้สอยหลังเรื่องก็อย่างที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันไป
แตกต่างกันไปอ่าทีเนี้ยแน่นอนว่าประเด็นที่มันเกิดเนี่ยเพราะว่าทางฝั่งคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ย อืม
ท่านก็เป็นคนที่ไปร้องเรื่องนี้แหละ เพราะ ใช่อ่าทีเนี้ยแกนี่ก็ไปร้อง เรา เคยเป็นข่าวอยู่แล้ว
ถามว่าไปร้องเพราะอะไรเพราะว่าจริงแล้วตัวอธิบดีท่านนี้เพิ่งเข้ามาประจำตำแหน่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ปีหกห้าเนี่ยเพิ่งเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเสียงเล่าลือเล่าอ้างไปถึงทางฝั่งของคุณชัยวัฒน์เนี่ย เอ่อ
คุณชัยวัฒน์เนี่ยก็เป็นหัวหน้าเขตอุทยานเหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะไปอยู่ที่อุบลหรือสักอย่าง แห่งชาติแก่งกระจาน
จำไม่ได้ลองดูที่ตำแหน่งท่านตอนเนี้ย ท่านเองเลยก็เลยร้องเรื่องนี้ เออพอร้องเรื่องนี้เสร็จปุ๊บประเด็นมันก็เกิดเลย
เพราะว่ามีการเนี่ยล่อซื้อล่อจับกันเนี่ยแบบนี้นะฮะทีนี้ทางคุณชัยวัฒน์ก็ยังบอกได้บอกว่าที่ผมทราบ
เนี่ยผมบอกผมทนไม่ได้จริงๆตอนแรกผมจะปล่อยผ่านก็ได้นะ จะเฉยก็ได้แต่บอกว่าผมทนไม่ได้จริงๆนี่ ค่ะ
เห็นเด็กรุ่นน้องหรือคนที่มันยากจนเนี่ย แล้วมันต้องไปขายทองไปขายรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อเอาเงินเนี่ยไปแบบรักษาตำแหน่งหรือย้ายตำแหน่ง ค่ะ เพื่อเอาเงินมา อืม
คุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรเป็นผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าแล้วก็อดีต อยู่ที่ไหน
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานฮะ เนี่ยแหละฮะ ตอนตอนนี้อยู่ที่ไหน ไม่ตอนนี้แกไปอยู่ที่ไหนนะอุบลหรือหรือหรืออะไรสักที่นะ ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าไม่ถ้าไม่ แก่งกระจาน เนี่ยตอน นี้คืออยู่ บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า
ตรงนี้ไม่เดี๋ยวนะลองดูเดี๋ยว ที่ไหนว่าพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าคือที่ไหนอะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือณตอนนี้ก็เลยต้องไปดูกันว่าเรื่องนี้จะไปถึงขั้นไหน
เพราะเขามีการพูดมาแล้วว่าหนึ่งทางฝั่งของอธิบดีเนี่ยจะทำเองคนเดียว
หรือหลังจากรับเงินมาแล้วถ้าเป็นจริงนะต้องบอกก่อนนะอันนี้ต้องให้ความต้องให้ให้ความบริสุทธิ์กันเขาก่อนด้วยนะ
เพราะว่าเขาคือตกเป็นผู้ต้องหาจริงแต่ว่ายังไม่ไปถึงกระบวนการในการตัดสิน
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นจริงเงินเนี่ยถ้าเป็นจริงนะทำคนเดียวหรือเปล่า
หรือเงินนี้จะถูกส่งต่อไปให้ระดับชั้นโตขึ้นไปอีก ไปถึงนักการเมืองอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้คือคือเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองแต่ก็อีกถ้ามันไปถึงขั้นนั้นจริง เอาถึงหรือเปล่า เอาเอาถึงหรือเปล่า ถึงอ๋อ
ตอนนี้อยู่อุบลใช่ไหมตอนนี้อยู่อุบลอืมคือเนี่ยมันก็เลยก็เลยเป็นประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในวงสังคม
ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินแหละ ใช่ต้องมีการตรวจสอบว่าเงินนี้ไปถึงตรงจุดไหน
ถึงขั้นไหนมีการไปแต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมได้มีการอ่านข่าวเรื่องนี้ไปเหมือนกัน
หลังจากนั้นผมมีข้อมูลที่เขาส่งเข้ามาเยอะมากนะบอกไม่ได้มีแค่วงการนี้วงการเดียวนะ
มันไปถึงวงการครูวงการหรือวงการนี้ที่มีการวิ่งเต้นต่างๆนานา
เนี่ย ผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่ดีนะถ้าเกิดว่า เหมือนแบบก็เป็นเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูได้เหมือนกันนะ
แต่ถ้าเอาให้สุดต้องสุดนะ ต้องให้สุดนะต้องให้สุดนะคือ ถ้าอยู่ดีบอกว่าอ๋อมาจบที่ถ้าเป็นจริงนะ ก็ต้องให้สุดเลย
แล้วจบที่คนนี้คนเดียว อย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ถึง ตัดตอนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง อธิบดีคือคงจะบอกว่าให้
เอาให้สูงอธิบดี อ่าถ้ามันปันปันปันไปได้ต่อก็ต้องไปให้ต่อจริงๆนะ
แต่คนที่จะพาไปต่อนั้น จะถึงหรือเปล่า อ่าจะจะไปถึงหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า ใช่หรือกล้าหรือเปล่า
ก็เป็นประเพณีที่เขาแบบมีการโยกย้ายกันสิ้นปีถูกต้องไหมฮะ ใช่ อ่าเอาแต่พูดถึงก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ว่าคำว่ากล้าหรือเปล่าตอนแรก เราอาจจะไม่คิดว่าโอ้โหอธิบดีจะโดน แต่นี่อธิบดียังโดนน่ะ อืม อืม
ก็ต้องคิดได้ว่ามีสูงกว่า ใช่ อธิบดี อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินี่ไม่ได้เล็กๆนะ
ใหญ่มากนะคือมดดำ ซีมิลันเอ่ออะไรที่เป็นอุทยานแห่งชาติทั้งประเทศอะ
เบื่อกูอยากเข้าป่าแล้วไม่อยากดูทะเลแล้ว

กูอยากจะไปตกปลาที่ทะเลแล้วกูไปอยู่ทะเลแล้ว
จ่ายเงินย้ายย้ายไปอย่างงี้เหรอ มันเห็นไหมมันถ้าเป็นจริงต้องบอกว่าถ้ามันเป็นจริงนะ
ต้องใช้คำนี้ยังยังยืนยันคำเดิมถ้าเป็นจริงแบบนี้ตามที่ตำรวจเขากล่าวอ้างแต่ตำรวจเขาบอกว่าเขามีหลักฐานทั้งก่อนและหลังการจับเขาเขามีเขายืนยัน
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยเรื่องใหญ่
ไงมดดำคือเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นอธิบดีอธิบดีตำแหน่งใหญ่นะ อืม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดังแล้วแบบเอาซึ่งซึ่งหน้าเลยล่ะ แล้วก็ เหมือนแบบว่า เขาบอกกำลังประชุมอยู่อะกำลังประชุมอยู่กับทุก จังหวัด ข้าราชการทุกจังหวัดกำลังประชุมใหญ่อยู่ มาตอนนั้นเลย ก็ใช่ไง ก็เห็นบอกว่า ตอนนี้ถูก ถูกดึงตัวเข้าไป ไปที่ ศูนย์กลางแล้ว ใช่ ใช่ อ๋อ เนี่ยประเด็นมันก็เลยเกิดอันเนี้ย ก็ต้อง
ก็อธิบดีก็คุมหมดอะ นะโอเค ค่ะอะมาเรื่องของความ
ชื่นใจชื่นใจสบายใจกันบ้างสำหรับในช่วงที่เรากำลังจะ
ก้าวเข้าสู่สิ้นปีนะคะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ เขาบอกบอกว่าอากาศค่ะ
อากาศจะเย็นลงค่ะคุณขา อารมณ์เราจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
คุณหนุ่มขานะคะอีสานจะเย็นลงสี่องศาทางเหนือจะเย็นลง ครับผม
อย่างแน่ๆค่ะคุณขาตอนนี้ ทางด้านพยากรณ์อากาศนะคะ
ได้บอกว่าสภาพอากาศของในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ระบุลงไปเลยนะคะว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า คือวันพรุ่งนี้เนาะ
จนกระทั่งถึง สี่ มกราที่เราหยุดกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
ลงรายละเอียดกันเลยนะคะเขาบอกว่า พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า
สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรจะใกล้เคียงกัน นะคะ
ส่วนวันที่ สามสิบ ลมหนาวจะเริ่มทยอยพัดเข้ามา
มาแล้วเนาะ อืม ผ่านทางด้านอีสานค่ะ อุณหภูมิจะทยอยลดลงทีละเล็ก
ทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย อ่า ยิ้มได้เลยนะ
จากนั้นวันที่สามสิบเอ็ดที่เราจะเคาน์ดาวน์กัน นะคะ อีสานจะเย็นลงอย่าง อืม อืมอืม
ชัดเจนเลยค่ะนะคะแล้วก็ทางด้านเหนือเหนือจะอุ่น
ขึ้นเล็กน้อยค่ะ ใช่ใช่ อ๋อเหนือจะกลับจะอุ่นขึ้น
อีสานจะหนาวเหนือจะอุ่น ใช่เพราะมาวันที่หนึ่งปั๊บ
ก็บอกจะคล้ายๆกับวันที่สามสิบเอ็ด นะคะแต่ ส่วนเหนือจะเย็นลง อืม
อะโอเคคือมัน อุ่นไงอะมัน อุ่นก่อน อุ่นก่อน อะ แต่ก็ยังโอเคแหละอุ่น นิดหน่อยแต่ก็เย็นกลับมาเย็น
แล้วพอวันที่ที่หนึ่งปั๊บจะกลับมาเย็นนะโอเคก็เตรียมเสื้อผ้าให้ให้ดีๆกันแล้วกันนะคะ
ต่อมาวันที่สองค่ะ จะ คล้ายๆวันที่หนึ่งเออเอาละนะ
เสื้อผ้ายังใช้ได้อยู่นะคะแต่ตะวันออกแล้วก็ทางด้านอีสานจะอุ่นขึ้น
วันที่ สาม วันที่ สี่ นะคะ จะกลับมาเย็นลง วันที่ สี่ กลางตอนล่างตะวันตก แล้วก็ตะวันออกจะอุ่นขึ้น
สรุปแล้วจะมีการขึ้นขึ้นลงลง ที่มันยังเย็นอะสรุปแล้วคือเย็นนั่นแหละ
แต่อาจจะอุ่นขึ้นร้อนหนาวขึ้น ใช่นะคะโอเคขณะเดียวกันในเกรียงไกรชัยพิเศษนะคะ
เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อ่าแม่ป๊อบ พูดถึงหัวหน้าอุทยานเลยมันเลย
โอเค เปิดเผยนะคะว่าอากาศบนดอยจะหนาวเยือกค่ะนะคะ ทางดอยอินทนนท์ อืม
ต้องน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ อุณหภูมิบนดอยเนี่ยวัดได้ สาม องศาเซลเซียส
กิ่วแม่ปานวัดได้ เจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็เกิดน้ำค้างแข็งที่ยอดหญ้าด้วย
และคำนี้ดิฉันไม่เคยรู้จักถามคุณวดำมาเหมยขาบ คุณ บอกว่า อ่ ก็เหมือนกับแม่คะนิ้งอย่างไง
แม่คะนิ้ง นะคะซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ น้ำค้างที่เป็นน้ำแข็งอะค่ะ
ที่บริเวณลานจอดรถของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
โดยปีนี้เนี่ยที่ดอยอินทนนท์ตั้งแต่ช่วงพฤษภามิถุอ่าขอโทษ
พฤศจิกายนนะคะจนกระทั่งถึงธันวาเนี่ยเกิดเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งแล้ว
แปด ครั้ง แสดงว่าหนาว จริง ใช่ ใช่นะคะ ก็ อากาศเย็นลงก็เย็นกว่า ปีที่แล้วเนาะ
เตรียมตัวเลยนะคะ ประชาชนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาต้องเตรียม
ชุดกันหนาวเครื่องนุ่งห่มที่นอนอะไรต่างๆ
มาให้พร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะขึ้นไปยอดดอยค่ะ อืม
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติด
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
วันนี้เพจเครื่องรีโมทเขาพูดเรื่องหนึ่ง
ถ้าสมมุติละครช่วงประมาณสักหลังจากข่าวใส่ไข่เนี่ยทุ่มนึงเนี่ย

เบียดกับละครเนี่ยก็คือรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยแหละ
ถ้าสมมุติคุณไปต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นโอ้โหช่วงทุ่มถ้าคนจะดูละครเขาจะดูเลยนะ
คนที่เขาจะดูข่าวอย่างจริงจังเขาจะดูอย่างเราถึงเรียกว่า
ไทยรัฐการละครไงเพราะโอ้โห

ล่าสุดเนี่ยก็มีกระแสข่าวลือสะพัดว่าผู้ประกาศข่าวคนดังทำเรตติ้งยืนหนึ่ง
เตรียมไปช่องใหม่แต่ไม่รู้ว่าสถานีไหน
ทำให้หลายคนต่างสงสัยว่าผู้ประกาศข่าวคนนั้นน่ะคือใคร ค่ะ
ล่าสุดคุณสมภพรัตนรัตนวรีได้โพสต์ข้อความว่า
พุทธอภิวัลลาออกจากช่องอมรินแล้ว
สายข่าวบอกว่าได้ใบลาออกอนุมัติแล้ว
ด้วยเหตุผลขอพักหน้าจอก่อนสี่เดือน
ส่วนจะไปช่องไหนนั้นรอให้ข่าวแบบว่า

แน่นอนฮะ พุทธะกับวิธีการเล่าข่าวแบบเขาเนี่ย
เขาสร้างช่องเลยล่ะคนคนเดียวสามารถทำให้ช่องอมรินทีวีเนี่ยเป็นที่พูดถึงได้เลย
กสทชก็ทำงานหนักในการจับผิดทุกรายการข่าวเรตติ้งมักจะแลก
แต่อมรินอาจหวือหวามากไปหน่อย นะครับ
เขาไปไหนช่องใหญ่ไหม ถ้าเขาบอกมีการวิเคราะห์
เขาบอกว่าอาจจะเป็นช่องเจ็ด ช่องสามหรือเปล่า
พุทธะเลยค่ะอำนาจต่อรองของเขาจะแผ่วกว่าเดิมหรือไม่
ค่าตัวจะมหาศาลไหมคงเป็นหัวข้อที่หลายคนอยากจะรู้
มีคนถ่ายถามกันต่อไปโดยเฉพาะแฟนทุบโต๊ะข่าว
เพราะเรตติ้งของเขาเนี่ยเขาต้องยอมรับเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขที่
ที่ศูนย์ทีเดียวเลยนะฮะ พุทธคือเบอร์หนึ่งของอมริน
ว่ากันว่ารายได้จากรายการข่าว ถึงกับแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาด้วยซ้ำไป
เขาอ่านข่าวเนี่ยเขาได้เปอร์เซ็นต์ข่าวด้วยซ้ำไปเขาได้เปอร์เซ็นต์จากการขายด้วยซ้ำไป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
สิ่งที่ตามมาถ้าพุทธจากไปเนี่ยระบบการสั่งข่าวปั้นข่าวของอมรินทร์จะเป็นยังไงต่อไป
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองพุทธะกับช่องใหม่เขาจะไปอยู่ในฐานะอะไร นะฮะ
คำถามทั้งนั้นเลย เป็นคำถาม โมเดลธุรกิจที่เขาไปคืออะไร ค่ะ
อำนาจต่อรองเนี่ยที่ต้องลดลงกว่าเดิมเมื่อเจอผู้บริหารใหม่หรือกลุ่มคนทำข่าวดั้งเดิมเนี่ย
ของช่องอมรินไปกับเขาด้วยหรือเปล่าเพราะว่างั้นเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็จะติดตามกันไปหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าพุทธะ กับไทยรัฐเราเนี่ยเป็น
ตติ้งนี่ดูกันนาทีต่อนาทีนะฮะ ค่ะ

ดูว่าข่าวนี้เป็นยังไงข่าวนี้เป็นยังไง

แต่ข้อแตกต่างคือไทยรัฐเนี่ยทำข่าวนี่

ไทยรัฐทำข่าวด้วยระบบ

ผสมระหว่างตัวเขาแล้วก็ระบบการทำข่าว
ที่มาจากสูตรของเขาเป็นหลัก

ช่องทีวีที่ว่าด้วยรายการข่าว
ตื่นตัวตื่นเต้นเสมอเมื่อเกิดการ
เปลี่ยนแปลงจากการขยับปีกจาก

คืออย่างนี้คือพอพี่ติ่งสมภพเนี่ย

วิเคราะห์ตั้งข้อสังเกต

ในหลากหลายมุมมอง นะฮะ อืม
แต่ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณพระดำคุณอ้วนคือ
ประเด็นสำคัญคือคุณพุทธเนี่ยแกเข้ามาตอบเม้น

พอพี่ติ่งแกลงปุ๊บเนี่ยคุณพุทธมาเม้นบอกว่า
เคารพและศรัทธาการทำงานของพี่ติ่งเสมอครับ
แม้จะไม่เคยพบพูดคุยขอบคุณที่พูดถึงครับ
หวังว่าพี่ติ่งจะช่วยเปลี่ยนรูปให้หน่อยนะครับ
ก็คือรูปเนี้ยเหรอ อีกรูปหนึ่ง

ทีนี้พอคุณพุทธเนี่ยเข้ามาตอบแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าถ้าไม่ใช่คุณพุทธก็ต้องปฏิเสธ

มันเหมือนกับว่า อ่า อ้าวถูกไหม อ้าวก็ก็ก็ก็ ก็คือออกแน่นอนอะ
อย่างที่บอกพอพี่ติ่งแกพี่ติ่งสมภพแกแกวิเคราะห์มาแบบนั้น
ถ้าเกิดไม่ใช่ว่าคุณพุทธออกจริง คุณพุทธก็ต้องพิมพ์มา
ติ่งครับด้วยความเคารพครับอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นมั้งครับ
พี่ติ่งต่างนานาแต่คุณพุทธก็เคารพพี่ติ่งนะครับ
เราถึงจะไม่เคยแต่แต่ขอแค่อย่างเดียวเลยครับ
ขอแค่เปลี่ยนรูป คือแกออกแน่นอนแล้วล่ะ
แล้วใครจะมานั่งอ่านข่าว ก็ลองดูดิเอาลองดูคือทรง
ทรงทรงน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ประเด็นเนี่ย จุดหมายปลายทางคือ
คุณพุทธจะไปที่ไหน ทุกคนอยากรู้นะ แต่แต่แต่ผมอะ
ก็ ก็ ช่องสามน่าจะเต็มหมดแล้วล่ะ คือผมว่าคุณพุทธแกน่าจะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงจุดถึงจุดที่แกอยากจะพักหรือเปล่า
แล้วกลับไปคิดก่อนว่าแกจะทำอะไรหรือเปล่า อาจจะยังไม่
ตัดสินใจไปช่องไหน อาจจะอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจไปช่องไหนหรือเปล่า
คือคือคือมันเป็นธรรมดาของของของของของของสื่อของของของ
อ่า คนไทยเลย อะเป็นธรรมดาของคนไทยเป็นอะไรที่เวลาที่นักข่าวจากช่องหนึ่ง อิ่มตัวแล้ว
ออกจากที่หนึ่งก็ต้อง ต้องบอกว่าไปอีกที่หนึ่งเหมือนกับสมัยก่อนดาราออกจากช่องหนึ่งก็ต้องไปอีกช่องหนึ่งถูกไหม
แต่ทำไมเราไม่ถึงไม่มองอีกมุมนึงบ้างว่าอ๋อคุณพุทธก็อาจจะอิ่มตัวหรือหยุดพักก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคิดใหม่มาเคาะโต๊ะกันใหม่มาทุบโต๊ะกันใหม่ว่าจะเอายังไง
ก็เป็นไปได้ เราไม่รู้สี่เดือนหกเดือนหรือปีนึงเราก็ไม่รู้ พักสักสี่เดือนไตรมาสนึง
คือตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ที่คุณพูดไงตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรากำลังคาดเดากันเอง
เราเนี่ยกำลังคาดเดากันเองจนกระทั่งมันเป็นข่าวขึ้นมาว่าพุทธจะไปช่องนั้นไปช่องนี้ไปช่องนู้นไปช่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้คิดกันว่าพุทธอาจจะหยุดพักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ อ่า
อ่ามีคนมานั่ง แทนอยู่สักพักหนึ่ง ก็ได้ อ่าอาจจะไม่ได้กลับมาที่เก่าเพราะเขาใช้คำว่าลาออกเลย
ไม่ได้กลับมาที่เก่าเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นก่อนหรืออาจจะไปทำอะไรยังไง
หรืออาจจะไปช่องอื่นก็ได้แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตไง
ทุกคนก็อยากรู้แหละถ้าอย่างนั้น สร้างสร้างกระแสของการให้คนอยากรู้เออทุกคนอยาก
แต่แต่ไม่ใช่พี่คือประเด็นคือวันนี้คือทุกคนก็เป็นแฟนคลับของคุณพุทธ
ก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมแต่ในมุมกลับกันคือคือตอนนี้ทุกคนจะถูกจับไปหมดเลยว่า
จะไปช่องเจ็ดช่องสามช่องนู่นช่องนี้อะไรหมดเลยอย่างเงี้ย แต่ช่องสามเต็มแล้วล่ะ
อะลองคุณลองมาคิดเล่นๆกันดูดิอะ ช่อง อะช่องวันไม่ใช่ ช่อง วันไม่น่าจะใช่
เพราะช่องวันเขามีคุณหนุ่มคุณหนุ่มมีคุณหนุ่มคุณนิบ
คุณหนุ่มอ่า คุณหนุ่มที่มาจากช่อง ช่องเจ็ดคุณหนุ่มอะไรนะ อนุวัฒน์เออ
คุณหนุ่มอนุวัฒน์ มีคุณจัด ก็มีอีกหลายคน คุณจัด
ตอนเช้าชื่ออะไรนะ เอ่อเอ่อมีคุณอะไรนะ คุณโจ
คุณโจอรชุน มีคุณนิปปอนมีอะไร อรชุนตอนเช้า
คือวันนี้ช่องวัน อันนี้ช่องวันอะผมว่าน่าเต็มเต็มแล้วค่ะเอ่อ
ไทยรัฐก็มีคุณอุ๋ย ฮะเอาพูดง่าย โอ้ไทยรัฐเต็มแล้ว
ผมก็ไม่ เชื่อว่าคุณ คุณพุทธจะมาไทยรัฐเพราะว่าก็เป็นเหมือนกับ ไทยรัฐ เต็มละ
เป็นคู่แข่งกันมาทางธุรกิจถูกไหมฮะแต่ว่าในมุมกลับกันผมเชื่อว่า
คู่แข่งธุรกิจ เวลาเขาไปเจอข้างนอกกันเขาก็ทักทายกันนะ
ถูกไหม ไทยรัฐเหรอ เอางี้ดีกว่าผมถามผู้ชมตรงเนี้ย
คุณเคยคิดไหมล่ะว่าวันนี้คุณจะเห็นหน้าพุทธอภิวัลมาอยู่ในไทยรัฐตอนนี้
เอาหนุ่ม อ้าวเนี่ยพุทธโผล่ในไทยรัฐนะอันเนี้ย คุณเคยคิดว่าจะเห็นหน้าพุทธอภิวันมาอยู่ในไทยรัฐในวันเนี้ย
ฉันว่าช่องเจ็ด เพราะช่องเจ็ดไม่มีนักข่าวอ้าวช่องเจ็ดก็เป็นไปได้
ช่องเจ็ดตอนนี้เขาก็เซตใหม่เซตใหม่ตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีข่าวตอนเช้าซึ่งเทโรทำของคุณไบรอัน
คุณทินโชคกมลกิจน่าจะมาอ่านเพราะคุณทินก็ทำตอนเย็นอยู่แล้ว
ถูกไหมคุณทินทำตอนเย็นแล้วก็เช้าก็มี ถูกไหม ช่องสามก็มีคุณสรยุทธ์
ใช่ไหม ช่องเก้า ช่องเก้าเนี่ยผมได้ยินข่าวว่าจะมีการ รีแบรนด์
แล้วก็เซตใหม่อืมเซ็ตซีโร่ใหม่อ่า จะมีที่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ
พีพีทีวีเหรอเธอ พีพีทีวี พีพีทีวีไม่น่าจะ หรือก็อาจจะเป็นไปได้
เราก็ไม่รู้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพียงแต่ว่า วันนี้เราคิดกันไปเองหรือเปล่า
เพราะคุณพุทธยังไม่ได้พูดเลยเราคิดกันไปเองก็คิดไม่ออกหรอก
เพราะอยู่ที่ตัวเขา จะเป็นช่องอื่นๆ เช่น เจ เค เอ็น ไหม
ถ้าวันหนึ่งเขาออกมาพูดอย่างที่ผมบอกว่า เอ็นคงไม่ใช่อะค่ะ
ไม่คือถ้าวันหนึ่งเขาออกมาพูดบอกว่าอ๋อจริงผมยังไม่ได้ไปช่องไหนเลยครับ
ผมแค่อยากจะพักก่อนแล้วค่อยมาคิดที่หลัง
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไงแต่เราไปคิดกันเองไงอืม

แต่มันอยากรู้วันนี้ไง

ก็คงจะต้องเป็นเป็นไอซ์สารวัตรอ่านไปก่อน

ก็ตอนนี้เขาก็อ่านอยู่เขาอ่านคู่กับคุณพุทธ

รายการกี่ชั่วโมงเท่ากับไทยรัฐนิวโชว์เราใช่ไหม

เดี๋ยวก็รู้ค่ะ เดี๋ยวก็รู้

ครับหนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องเล่าคุณนวัดอิสระไกรศรี

ก็คือไม่มีอะไรเรื่องราวคือว่า
ประเด็นมันเกิดจากการที่เมื่อวันก่อนคุณนวัดเนี่ยแกได้มีการออกมาแถลงข่าว
แล้วแกก็ได้มีการพูดคุยกับชายคนนึงซึ่งชื่อว่าเอก
คุณเอกเนี่ยมายืนข้างแกแล้วแถลงข่าวคนนี้
คือหัวข้อเรื่องก็คือว่าแกเนี่ยก็บอกว่า
แพลตฟอร์มของ หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย
ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเคยเอานางงามเนี่ยไปแจกเงินให้กับคุณเอกคนนี้
ก็คือถึงไหนแล้วเนี่ยอะโอเค

คุณเอกเนี่ยเขาก็ออกมาพูดบอกว่า

ก่อนหน้านี้คุณนวัดเองเนี่ยได้มีการนำเอานางงามห้าคน

ไปแจกเงินไปมอบเงินรางวัลหกล้านบาท
ให้กับทางฝั่งของคุณเอกคนนี้
ในกรณีที่ว่าเขาเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์
ผ่านทางแพลตฟอร์มของหงทอง

จริงจริงครั้งนึงเนี่ยหงทองเนี่ย
เคยสนับสนุนมิสแกรน ในการทำสัญญากันห้าล้านบาท

เป็นเหมือนกับสปอนเซอร์ในการสนับสนุนไป
แต่มีข้อแม้ในข้อสัญญาบอกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าครั้งใดก็ตามแต่ที่ทางฝั่งหงทองเนี่ย

ต้องให้เหล่าบรรดานางงามทั้งห้าเนี่ยนะฮะ
ได้มีการเอาเงินเนี่ยไปมอบให้กับผู้ถูกรางวัล
นี่คือครั้งแรกที่ไป อ่านี่คือครั้งแรกที่ไป ค่ะ
นางงามห้าคนก็ไปอิงฟงอิงฟ้าก็ไป
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ซึ่งหลังเนี่ยคุณนวัดเขาบอกว่าเอ๊ะ
มันก็ดูแปลกๆเหมือนกันว่าเหมือนก็มีคนมาพูดว่า
ผู้ที่ถูกลอตเตอรี่จากหงทองไม่ได้ถูกจริง
มันเริ่มจากตอนบิ๊กเอ็มไง ตอนไหน อันนี้ก่อนบิ๊กเอ็มใช่ไหม ไม่ อันนี้ก่อน
ใช่อันนี้ก่อนเสร็จแล้วประเด็นมันก็เลยเกิดขึ้น
ไปถึงตัวหลักยี่สิบสี่ล้านที่มีคนถูกแล้วคนนั้นเนี่ย
ก็คือเป็นเจ้าของร้านเพชรแล้วแบ่งหนึ่งรางวัลเนี่ย
ส่งมาให้บิ๊กเอ็ม เนี่ยก็คือประเด็นอันเนี้ย อืม อืม
เนี่ยที่มีการถ่ายรูปแล้วก็ลงข่าวกันต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏหลังจากนั้นคุณนวัดเองก็เอามาเปิดเลยบอกว่า
หงทองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไปจ้างเขาอย่างคุณเอกเนี่ยห้าพันบาท
ก็ได้มีการออกมาพูดกับผมบอกว่า ตอบไม่ได้ อุ้ยอะไร อ้าว
ตอบไม่ได้เขา จะพูดใน ศาลฉันดูในรายการ เธออยู่ ผม ก็ถามบอก ผมก็ถามผมก็ถามบอกว่าจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ที่แบบตกลงคือยังไงเขาเขาบอกไม่ทราบค่ะ อุ้ย อ้าว ไม่ทราบค่ะ
ขอให้การบนชั้นศาล เขาจะไม่พูด เขาจะไม่พูดในรายการเขาจะ
เขาจะไม่พูดอันนี้ทนายก็มาด้วยเห็นไหมทนายมาด้วย
ใช่ชุดดำดำนั่งอยู่คู่กันไงทนายก็บอกว่ามันพูดไม่ได้พูดไปเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเป็นเราเราตอบรับไปเลยว่าจริงหรือไม่จริง
ผมก็เลยเอางี้ทนายกินรังนกก่อนไหม รังนกทำไม ทำไม
จะได้บำรุงสักนิดจะได้แบบกูจะแกจะเหนื่อย

ผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
วันนี้นวัดอันนี้เมื่อวานนี้ผมก็ทำเรื่องนี้ไป

จริงแล้วประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องว่า
ผิดสัญญาหรือไม่ผิดสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของนางงาม
ทางฝั่งของหงทองเนี่ยเขาบอกว่า
นวัดเนี่ยหรือทางมิสแกนเนี่ยไปผิดสัญญาเขา

ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าผมไปรู้มาว่า
ตอรี่เนี่ยมันไม่มีตัวตนจริง ๆเซตขึ้นมา แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่าผมส่งนางงามผมไปอะแล้วคนเข้าไปรู้อะนางงามผมก็เหมือนกับไปช่วยขายของไปช่วยโกหกชาว บ้านชาว ช่องเขา คือเซ็ต ขึ้นมาไป ไปจ้างมาอ่า ร่วม อ่า เดี๋ยวก่อนแล้วไปเอาตัวเลขที่ไหนมาว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ไปซื้อจากคนที่ถูกมาสมมุติว่าสมมุติว่า

เป็นเป็นแอปเป็นแอปไอ้ลอตเตอรี่ออนไลน์

วันดีคืนดีปุ๊บพี่อยากทำแผนการโฆษณา

ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่ไปซื้อเลขนี้มาหนึ่งสอง

วะนวัดก็เลยไปตามสืบจนกระทั่งรู้ว่าในเอกคนเมื่อกี้เนี่ยที่เอาเงินไปมอบให้อะ

มาห้าพันบาท ทางฝั่งของซีอีโอทางวีเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะเออขอไป
บนชั้นศาลแล้วกัน จริง ๆ แล้วก็ถูกกลั่นแกล้ง มีคนกลั่นแกล้งเขา ว่าจริงหรือ
เขาก็ยังไม่ตอบจริงหรือไม่จริงแต่นวัดบอกว่ามันจริงฉันพูดเลยว่ามัน
พูดอีกบอกเอาเงินมายี่สิบสี่ล้านจ่ายแล้วเงินไปไหนอะ ก็แบกกลับไปอีกอะ อ้าว
ก็คือเอามาเซ็ตไว้จ่ายแล้วก็เดี๋ยวเอากลับบ้านเอา ไปห้าพันบาทพอ ค่าจ้าง เออก็ก็ นั่นไง แล้ว
เสร็จแล้วปุ๊บวันนี้อยู่ดีๆนวัดก็ไปให้ ไปติดต่อน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงาน
เก่าคนหนึ่งของทางหงทองเนี่ย แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาในรายการ แล้วก็บอกว่า
รู้มา อะไรอะมันก็เป็นประเด็นไปหมดเลยตอนนี้ก็ต้องรอหงทองออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่ง
แล้วล่าสุดหงทองเขาก็ล่อนหนังสือแล้วเขาจะฟ้องแล้วนะ

ไม่รู้เหมือนกันอะก็ฟ้องทั้งนวัดทั้งใครต่างๆนานานั่นแหละ

ต้องติดตามกันต่อไปเรื่องนี้มันก็โอ้โห เอา
อีกสักหนึ่งเบรกเหรอลูกเบรกก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาครูอ้วนเล่าหน่อยเนาะ

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ

ไปค่ะ

เออแต่พุทธ
ไม่รู้ไปไหน
พุทธไม่รู้ไปไหนตอนนี้แต่ผมยังอยู่

แต่ไปดูว่าคุณไอ้ขวัญกับช่องเจ็ด

อิสระหมดเลย ขวัญไปเป็น
อิสระอยู่ได้หลายปีเหมือนกันเนาะ วัน
เนี้ยขวัญก็กลับไปเล่น
ไปเซ็นสัญญากับช่องเจ็ด

เนี่ยนะขอบคุณทุกอ้อมกอดของพี่

มและเข้าใจตัวตนขวัญในทุกเรื่องขอบคุณ
ให้โอกาสแล้วก็รับความความเห็นจากน้อง
คนนี้เสมอแอคเคาน์ดาราเจ็ด

อยากจะให้เล่นกับใครบ้าง อืม

นั่นคือขวัญเวียขวัญเวีย

ยุคนี้ก็ต้อง

หรือเปล่า อ่า หรือขวัญกับเข้มหัสวีหรือเปล่า เขาบอกใครก็ได้ที่เคมีเข้ากันได้หมดเนี่ย
เคหัสวีลูกสาวลูกชายของนายไม่ใช่ลูกสาวลูกชายของหนิงปณิตาไง ปณิตาเนี่ยเขารักมากไง
รักมากไหม หรือจะเป็นแบบว่าธันวาอย่าลืมว่ามีธันวาสุริยะจักรอีกนะรักสิ อ่า
ลูกใครอีกนะ ธันวานี่เพื่อนฉันแล้วกัน แล้วก็มีใครนะ อ๋อเพื่อนคุณนะ
มีมิคทองระยะ อีกหนึ่งคนมีบิ๊กเอ็มไงเธอ เออ บิ๊กเอ็มไง
บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มหงทองไง มีบิ๊กเอ็มอีกเขาก็อยากให้เล่นกับบิ๊กเอ็มอีก
แล้วก็มีน้องบูมอีกนี่นะฮะว่ากันไปก็มาลุ้นกันว่า
เรื่องแรกขวัญจะประกบกับใคร โอเคนั่นคือเรื่องของน้องขวัญ
มาฟังเรื่องน้องหมากและน้องคิมเบอรี่บ้างนะคะ พาเดินชิวๆกันในบ้านที่เชียงใหม่ค่ะ
เผยความสุขที่เรียบง่ายเงินก็ซื้อไม่ได้ กลับไปพักผ่อนที่บ้านที่เชียงใหม่
ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพขณะที่จูงน้องหมาเดินเล่นที่บริเวณบริเวณของบ้านน่ะ
รับอากาศเย็นๆ ในขณะที่
พี่หมากของเราก็โพสต์ภาพคู่กับคิมเบอร์รี่นะคะ
สาวคิมก็เข้า มาตอบเลยที เดียวว่า with you อ่าแปลว่าชีวิตนะ บ้านนางสวยสวยเธอ
หนุ่มหมาเมื่อก่อนที่เธอเลี้ยงตัวใหญ่หายไปไหนหมดแล้ว หมาไม่มีตัว

แล้วปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยก็มีชิวาว่ามา

ที่แบบว่าเนี่ยก็แบบมาเสร็จเขาก็ทะเลาะกัน

คือแม่บ้านผมก็ไปทำงาน

แม่บ้านก็เห็นว่าไอ้สองตัวนี้มันสองคนนี้มันทะเลาะกัน

เอาไปใส่ไว้ในกรงก่อนคือแยกกันก่อนเพราะตีกัน

สักพักไอ้โบ๊ทเราได้ยินเสียงอ้า

ใช่นางทนอากาศร้อนไม่ได้นางเลยตาย

แต่สักพักขออนุญาตแก้ข่าวก่อนได้ไหมฮะ

ล่าสุดเลยเนี่ยพรรคพลังประชารัฐออกมาแก้ข่าวทุกคนแล้วนะฮะ
มิ่งขวัญยังไม่ไปไหน คุณมิ่งขวัญ ยังอยู่พรรคพลังประชารัฐ ยังอยู่นะ ไม่ได้ลาออก
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงไม่ว่าจะเป็นการลาออกจากพรรคประชารัฐ
หรือไปลาออกที่กรกตนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณยังอยู่ช่วยทำงานในพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งได้รับมอบหมายจากพลเอกประวิทย์รองนายกเนี่ย
ให้ไปทำงานในพักอยู่เลยเนาะแล้วก็ทุกคนไม่ได้มีกระแสยังเป็นข่าวอยู่
แก้ไขค่ะแก้ไข ครับเบรกก่อนนะฮะ
เนี่ยนะล่าสุดนี้มีมาแล้วนะคุณตุ๊กนะบอกพี่หนุ่มไม่รอดแน่ค่ะ
ป้ายไฟพร้อมหน้าศาลค่ะกลัวอะไรศาลก็เหมือนบ้านหลังที่สองของพี่หนุ่ม

ให้พี่ได้นอนอยู่ที่บ้านสบาย
พักเบรกแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เอาละ ล่าสุดนะฮะก็พระเอกคนนี้หล่อมาก
เขาบอกคนนี้หล่อจริงนะฮะคุณแน็กชารี

สวยอยู่แล้ว หล่อมากเขาบอกว่าแน็กเนี่ยนะหลังๆเนี่ยเดี๋ยวแต่งชุด
เห็นไหมหล่อจริงเห็นไหมเนี่ยเขาบอกหล่อเห็นไหม เขาเป็นคนหล่อ
มากแค่เขาเป็นคนแปลกเท่านั้นเอง เขาเป็นคนหล่อแต่เขาเป็นคน จริง
แปลก พี่หนุ่มเห็นมั้งแต่เด็กๆตอนที่อยู่พี่จำได้ไหม อ่า เนี่ยมีคนมาบอกเนี่ย
หนุ่มแน็กนั้นตัวจริงหล่อมากแต่เขาแค่แปลกพระเจ้าให้ความหล่อเข้ามา
แต่ลืมบอกวิธีใช้ และนักก็มีมารยาทไหว้ตลอดอนาคตไกลชัวร์ ไม่ต้องฟรีครับ
แต่เราชอบ character เราชอบ character นี้ มากกว่า ดูดิ หนุ่มดูดิ เธอ รู้เรื่องป่ะฉันเล่าให้เธอฟังยัง ทำไม
ที่โจรเข้ามาเสร็จแล้วแน็กยังไม่นอนตอนตีสองอะ เออยังไง
ปรากฏโจรเข้ามาถึงในบ้านปุ๊บ มันลงมาถึงปุ๊บเจอโจร ไล่โจร
พี่เข้ามาทำไมอีกอะผมไม่มีอะไรจะให้ปล้นแล้วไปปล้น
พี่ออกไปเถอะไป มันประชันเออพี่ออกไปเถอะผมไม่ทำอะไรพี่หรอก
ผมรู้พี่จะมาเอาอีก ผมไม่มีอะไรจะให้พี่เอา แล้ว ทั้งบ้านเนี่ยผมเหลือแค่นี้จริง ๆโจรก็กลับบ้านไปเฉยๆอย่างนั้นนะ แล้วอีกแป๊บนึงโจรก็ไปขึ้นอีกบ้านอีกบ้านหนึ่งเขาถึงแจ้งความไง เธอ เออ บอกพี่มดเมื่อคืนผมไปเจอโจรมาบอกอ้าวแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจอ๋อพี่ออกแบบไหมเออแล้ว โจรทำไงแล้วโจรทำไง พอกัน นี่ ดูสิดู สิดูดิ พอกันทั้งโจรทั้งแน็กอะ พอกันเออ
ผมก็เลยบอกให้โจรออกไปบอกผมไม่มีอะไรให้ป้นแล้วอะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะก่อนเคารพธงชาติ
ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย